คุณผู้ชมครับคนที่กลัวและไม่กล้าฉีดวัคซีนก็มีจำนวนนึง

แต่คนในประเทศนี้ฮะมีอีกมากมายมหาศาลที่อยากฉีดวัคซีน
คุณผู้ชมเชื่อผมไหมถ้าไม่เชื่อไปดูคนแย่งจะฉีดวัคซีนกันฮะ
นี่คือที่ปฐุมธานีฮะที่อบจเขาไปจัดหาซิโนฟาร์มานะ
โอ้โห ขอไปฮะ
นึกว่ามาดูคอนเสิร์ต ไหลเกยไหลกันเลยทีเดียวเชียวแหละ แน่นเอียดฮะ
ไม่ได้มีการรักษาระยะห่างเท่านั้นยังไม่พอ
บางคนนะฮะไอ้ดึงที่เขากั้นออกวิ่งเข้าไป
วิ่งเข้าไปตัวเองอยากจะได้เป็นคิวแรก
เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ระบุข้อความว่า
เหตุเกิดวันที่หนึ่งขออภัยครับวันที่สี่กันยายน
เท็จจริงอย่างไรช่วยตรวจสอบทีผลงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปฐุมธานี
นำวัคซีนซีโนฟาร์มมาฉีดให้กับพี่น้องชาวปฐุมธานีแต่ขาดการบริหารจัดการที่ดี
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับพบว่ามีประชาชนก็มาฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมาก
ส่วนบริเวณลานจอดรถชั้นใต้ดินนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุมีประชาชนมาต่อแถว
แล้วก็มีการเอาเทปแถบสีขาวแดงที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ
มาทำเป็นช่องเป็นแนวเพื่อให้ประชาชนเข้าแถวให้เป็นระเบียบ
แล้วก็ให้เว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัย
ท่านนี้คือคุณอดุลมหมัดนะฮะ
เขาเป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฐุมธานี
ชี้แจงบอกว่าที่ผ่านมาในอบจปฐุมธานี
เตรียมความพร้อมไว้อย่างดีเพื่อให้ประชาชนเข้าแถวให้เป็นระเบียบ
แต่ตอนเกิดเหตุในคลิปเนี่ยมันมีประชาชนจำนวนนึง
พยายามกรูกันเข้าไปแล้วจะไปแย่งคิว

ส่วนที่เห็นว่าคนเยอะมากขนาดนี้เพราะว่าประชาชนเนี่ย
มาฉีดวัคซีนทั้งเข็มหนึ่งและเข็มสอง
บางคนนัดช่วงบ่ายมาแต่เช้า
มาแต่เช้ามันก็เลยเกิดภาพดังกล่าวขึ้น
อย่างไรก็ตามนะครับอบจปฐุมธานีต้องขออภัยพี่น้องประชาชนด้วย
แล้วขอน้องรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
มาดูยอดการฉีดวัคซีนกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
เป็นยอดของวันที่ สี่ กันยายนอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสอง โดส
เป็นเข็มแรก หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด ราย
เข็มที่สอง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า ราย
แล้วก็เข็มที่สาม สองพันเก้าสิบห้า ราย
ยอดสะสมตอนนี้นะครับฉีดไปแล้วทั้งหมด